เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมเปลี่ยนโหมดกันสักนิดนึง ได้
เตือนภัยกันอีกแล้วครับท่านครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ใครที่อยู่ใกล้ในพื้นที่นายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะฮะ
ตอนนี้มือดีกำลังอลวาด ออกฉกต้นไม้ด่างครับโดนไป
คืนเดียวนะถึงสองอำเภอ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่บริเวณหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่สามบ้านโนนสะอาด
ตำบลทรัพย์ใหญ่อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะครับ
เดินเข้ามาหน้าบริเวณหน้าร้านนะครับ
จากนั้นก็ทำการขโมยกระถางต้นไม้ด่างของเจ้าของร้านนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นรถจักรยานยนต์เนี่ยพ่วงรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หนีหายไปเลยคุณ คือมีคนสตาร์ทเครื่องรอไว้แล้ว ทำงานเป็นทีม
แล้วเหรอเขามีอีกคนนึงอยู่ที่นั่นด้วย พอเขาขึ้นปั๊บแล้วไปเลยอะ
นี่ไงถือมาแล้วเห็นไหมขึ้นแล้วนี่ ไปเลย นี่ไง
แล้วหลังจากเกิดเหตุนี่นะฮะทางทีมข่าวของเรานะครับ
ก็ได้ไปพูดคุยกับนางพุทธหอมพระแก้วผู้เสียหายนะครับ
ครับเล่าว่าตนเนี่ยได้เปิดร้านขายของนะครับ
พอดีตื่นขึ้นมาเนี่ยก็กะว่าจะมาเปิดร้านตามปกตินั่นแหละ
แต่พอดีมาถึงหน้าร้านปั๊บพบว่าต้นบอนสีหายไป

อ่าจึงเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับดู
ก็พบว่าเมื่อเวลาประมาณตีสองสิบเจ็ดนาที
ของวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เอง
ตีสองเนี่ยนะฮะมีคนย่องเข้าไปขโมยอืม
นับแล้วต้นบอนสีที่หายไปเนี่ยทั้งหมดเลยหกต้น
หกต้นเลยนะ มีทั้งต้นบอนสีใบด่างก็มี
นี่กำลังแพงเลยนะครับสายพันธุ์เจ้ากรุงเกอร์
กรุงไกรเซอร์แล้วก็พันฮกหลง โอ้โห
คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นเลยเนี่ยนะครับก็คือ เจ็ดพัน บาท
เยอะนั้นน่ะ หลายตังค์นะ แล้วนอกจากนี้นะ
เนี่ยนะครับอำเภอเทพสถิตในเขตพื้นที่โนนสะอาดนะครับ
หมู่ที่สามทรัพย์ใหญ่
คืนเดียวกันถึงห้าหกล้านด้วยกันโดนกันเป็นแถวเลย

น่าจะรู้ด้วยน่าจะรู้ด้วยว่าย่านนี้มีการปลูกต้นไม้ด่างแบบนี้เอาไว้
ก็มาทีเดียวก็คงเอาไปจนคุ้มเลย

ฝากเตือนภัยหน่อยนะคะพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ช่วงนี้

ขโมยขโจรก็เลยออกอารวาสแต่มีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดำเนินการต่อกันด้วยกันนะคะ